มีเรื่องสุดฮือฮาทุกวงการฮือฮากันไปตามกันฮะ
อดีตสสจังหวัดนราธิวาสท่านชื่อว่า

ถ้ามีภรรยาสี่คนอันนี้ตามตามหลักของมุสลิม

เพื่อแผ่นดินอุ้มทารกตัวน้อยคนนี้
นี่คือลูกชายบุตรคนที่ยี่สิบห้าของภรรยา

ภรรยาสี่คนก็หมอแวร์ก็แบบนี้ฮะ

ของการมีภรรยาจะเป็นคนที่สอง สามหรือสี่
คนที่สอง สามหรือสี่สิทธิต้องเท่าเทียมกับคนแรก
ต้องพดุงความรักความยุติธรรมความอบอุ่น

แต่ภรรยาคนแรกให้ลูกกับหมอแวร์สามคน
ภรรยาคนที่สองให้ลูกกับหมอแวร์สิบเอ็ดคน
ภรรยาคนที่สามให้ลูกกับหมอแวร์แปดคน
ภรรยาคนที่สี่ให้ลูกกับหมอแวร์สามคน
รวมทั้งหมดลูกของหมอแวร์ยี่สิบห้าคนฮะ
ลูกคนโตหมอแวร์อายุห้าสิบเก้าใช่ไหม

อายุสามสิบสามแล้วเป็นนุ่มแล้วล่ะ
ลูกคนเล็กอายุเท่าไหร่ก็คือสองขวบ
ไม่ใช่สองวันคนที่อุ้มไปเนี่ย
นั่นคือลูกคนเล็กของหมอแวร์
หมอแวร์เนี่ยและลูกหมอแวร์เก่งมากนะ
หมอแวร์ท่านเป็นหมอ และท่านเปิดคลินิก อ่า
ท่านก็มีสัมมาอาชีวะของท่านตามปกตินะครับ
รอบนี้ลูกหมอแวร์เดินตามรอยเท้าของคุณพ่อ
คุณพ่อเพราะลูกหมอแวร์มีทั้งเรียนจบมีทั้งกำลังเรียนหมออยู่
เจ็ดคนนะแล้วคนอื่นเนี่ยก็จะมีอาชีพการงานในทางที่ในทางที่ดีทุกคน
นี่คือลูกหมอแวร์ตอนนี้ลูกคนที่ยี่สิบห้าใช่ไหมฮะ
หมอแวร์ตั้งใจว่าจะมีสักสาม
สามโหลเอาสิบสองคูณใช่ไหมสิบสอง สาม สามสิบหกคน
จะมีสักสามสิบหกคนทำไมถึงต้องมีขนาดนั้น
แวร์ตั้งเป้าคืออยากได้ลูก สิบแปด สิบแปด ชาย สิบแปด หญิง สิบแปด
โอ้โห รวมแล้ว สามสิบหก คน เคล็ดลับหมอแวร์ครับ
เคล็ดลับลูกดกของหมอแวร์ยาโดปเปล่าไม่เกี่ยว
ไม่จำเป็นต้องไปด้งไปโดปอะไรเลยนะฮะ
หมอแวร์บอกเคล็ดลับคือหมอแวร์เป็นนักการเมืองนะ
แต่หมอแวนแนะนำแบบนี้แสดงว่าหมอแวนปล่อยวางได้ระดับหนึ่งแล้ว
อย่าเครียดเหล้าไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบอันนี้เต็มไปตามหลักศาสนา
เหล้าไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบออกกำลังกายเป็นประจำและทานอาหารธรรมดานี่แหละ

เราก็สามารถทำให้สมรรถภาพร่างกายยังคงมั่นคงแข็งแรงได้แล้ว
แม้หมอแวร์จะอายุ ห้าสิบเก้า ปีหน้าแซยิดแล้ว
แต่สภาพของหมอยวันนี้แข็งแรงเหลือหลายจริง
หมอแวร์ถึงขั้นแย้มว่าการเมืองรอบหน้า
รอบไหนก็รอบหน้าเนี่ยเมื่อไหร่พร้อมเมื่อนั้นฮะ
การเมืองรอบหน้าหมอแวร์จะลงชิงชัยแก้มือ
ในสนามเลือกตั้งสอสอกันอีกทีนะฮะ

เดิมทีพักเพื่อแผ่นดินแต่ในอนาคตข้างหน้า